ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องงานบวชของเจ้าของร้านทองชื่อดัง
เขามีร้านทองมีขายทางออนลงออนไลน์นะครับ
ก็ถือว่าธุรกิจก็ใหญ่โตนะแต่ก็เคยมีปัญหาเรื่องถูกฟ้องลงฟ้องร้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
จีจี้ปีโป้นะครับหรือว่านายธีรชัยคงทองนะฮะในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
คนพูดถึงกันเยอะมากเพราะว่าเขากำลังจะเข้าพิธีอุปสมบท
วันนี้ก็เป็นพระเรียบร้อยแล้วนะฮะพระจีจี้ปีโป้นะครับที่ยาลานะครับ
แต่ภาพของการจัดงานเนี่ยโอ้โห มันยิ่งใหญ่ใหญ่โตมาก
ค่ะคนก็ถามเหมือนกันว่าแบบนี้ได้เหรอเหมาะสมไหมทำได้ไหมนะคะ
ก็ไปไล่ทุกแง่มุมแล้วนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ
สำหรับจีจี้ปีโป้นะฮะที่เขาเคยเป็นข่าวมานะครับ

เทพบุตร เทพอัปสร
ที่เราได้เห็นเนี่ยนี่เขาบอกเป็นวีดีโอพรีเซนต์งานบวช โอ้โหนี่ฮะ ค่ะ อืม
ส่วนนี้คือผู้ที่กำลังจะเข้าพิธีบวชตอนที่ทำวีดีโอพรีเซนต์นะ
ตอนนี้บวชอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะนายธิรชัยโคงทองหรือว่าจีจี้ปีโป้
ตอนนี้คือพระจีจี้นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับนะฮะ
เขาใช้แบบโอ้โห ทีมงานมาถ่ายทำแบบอลังการงานสร้างอะ
เหมือนเป็นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเลย
เอาง่ายก็คือแตกต่างจากงานบวชโดยทั่วไปอย่างสิ้นเชิง นะฮะ ค่ะ
คือบางอย่างที่คิดว่า ไม่คิดว่าจะน่าจะได้เห็นในงานบวชก็เห็นนะฮะ
พิธีปลงผมนะเครื่องแต่งกายนะครับ
ตอนที่เป็นนาคนะครับมีการสวมใส่มงกุฎ
ซึ่งเจ้าของงานเขาเรียกว่าบ่วงพญานาคา ค่ะ
ปรงผมนะมีเครื่องสวมหัวที่ใช้ในงานอุปสมบท
ซึ่งเป็นทองคำแท้น้ำหนักสามสิบเจ็ดบาท
มีขบวนแห่นาค ซึ่งนั่งบนเสลี่ยงลงรักปิดทองคำแท้
อันนี้ในวิดีโอพรีเซนต์นะฮะเขาบอกว่าบวชเพื่อตัดกิเลส
เพื่อพบนิพานเนี่ยสู่แสงธรรมเป็นสุข
อันนี้เขาเขียนไว้ในวีดีโอพรีเซนต์เขานะครับ
ไปสัมภาษณ์จีจี้ปีโป้ไว้
ตอนที่เขาเดินดูเตรียมงานจัดงานบวชของเขานะฮะ
แล้วก็มีการระบุว่าเงินกับข้าวของต่างที่เอามาจัดงานบวชของจีจี้ปีโป้เนี่ย
รวมแล้วมีมูลค่าถึงร้อยล้านบาทนะครับ
จีจี้ปีโป้นะฮะซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านทองศิวาลัยนะครับ
มีขายออนไลน์ด้วยขายทองเนี่ยนะครับ
ไปดูบางส่วนนะฮะที่ช่อง YouTube ช่องนี้ ไปคุยกับจีจี้ปีโป้ไว้ก่อนที่จะบวชเป็นพระนะครับ เออ เลิศค่ะ เต้นให้พอค่ะ สั่งทำทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันไม่มีขายค่ะ ปิดทองร้อยไม่ได้ใช้ทองวิทยาศาสตร์ไม่ได้ใช้สเปรย์ทองฉีด โอ้มาดูใกล้ๆค่ะ และ ทองร้อยนะคะไม่ใช่ทองวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่
อันนี้คือหมอนปักทอง เป็น ย่ามเป็น ย่าม อันนี้เป็นย่านปักดิ้นทองนะคะ สวย มาก อันนี้ ย่ามค่ะ ย่าม หมอนอยู่ด้านโน้น ใช่ค่ะ ใช้ เก้าเค นะคะ
อยากดูได้เข้าไปใกล้มากไม่ได้นะคะเพราะว่าเวที
อาสนะก็คือใช้ผ้ายกจริงๆเลยดิฉันให้ดูนะคะ

อยากทราบเรื่องสรรพตนว่าใครเป็นคนวาด

กรมศิลปากรเป็นคนวาด
รู้สึกว่าของเราเนี่ยแปลกที่สุดปกติก็จะเป็นสีล้วนก็คือจะเป็นสีแดงสี
ขาวสีทั่วไปแต่ของเราก็คือเนรมิตให้เป็นสูงสวรรค์ชั้นฟ้า ก็คือมีเทวดาชุมนุม สิบหก พระองค์ตามโบราณ

ท่านผู้ชมครับงานบวชของจีจี้ปีโป้เนี่ยจัดขึ้นที่บ้าน
เกิดที่อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลานะครับจัด งาน ตั้งแต่ วันที่สามพฤศจิเลยนะคะว่า ใครจะเป็นคนก็ ต้องเป็น คนคิด เองนะคะ
กายนนะครับจัดสามวัน นะวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันนี้
คือวันบวชนะครับก็เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระเรียบร้อยแล้ว

แง่มุมต่างที่เกิดขึ้นในงานนี้นะครับ
เดี๋ยวหลังสองทุ่มมาว่ากัน นะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไปคุยนะครับเราก็ไปดูนะครับ
เราก็ไปตามเรื่องของงานบวชในพื้นที่นะครับที่จังหวัดยาลา

ใช่ค่ะเดี๋ยวหลังข่าวในพระราชสำนักค่ะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ทั้งเรื่องของเครื่องแต่งตัวเรื่องของอุปกรณ์ต่าง
เรื่องของความเหมาะสมทำได้หรือไม่ได้อย่างไรและที่สำคัญ
และพระจีจี้ปีโป้คนนี้คือใครทำไมจัดงานบวชยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ
เราไปถามพระมาด้วยว่าการบวชแบบนี้เออทำได้ไหม

อะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวมาฟังกันแล้วกัน
ติดตามข่าวในพระราชสำนักกันก่อนค่ะแล้วกลับมาพบกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับต่อกันด้วยเรื่องของงานบวชของจีจี้ปีโป้
ตอนนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะฮะเรียกว่าพระจีจี้ปีโป้นะครับ

แต่ว่าก่อนหน้านี้คนก็พูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะฮะ
พูดถึงกันเยอะมากนะครับเพราะว่างานบวชนี้ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน
มีภาพออกมาหลากหลายแง่มุมนะฮะ
ทั้งคลิปวิดีโอพรีเซนต์การจัดงานภาพนิ่งต่าง
ข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ในงานต่าง
นายธิรชัยคงทองวัยยี่สิบแปดปีหรือว่าจีจี้ปีโป้นะฮะ
เจ้าของร้านทองศิวาลัยในกรุงเทพเป็นร้านทองชื่อดังนะครับ
แล้วก็ขายทางออนไลน์ด้วยนะครับ
เขาก็ทำประมูลสินค้าออนไลน์เครื่องประดับเพชรพระเครื่องเครื่องสำอาง
มีธุรกิจเปิดร้านให้เช่าชุดวิวาชุดราตรีด้วย
เข้าพิธีอุปสมบทเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับ
ที่วัดที่บ้านเกิดในอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลานะครับ
หลังจากที่มีการจัดงานเนี่ยมาตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่คือภาพเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
วัดเจริญธรรมหมู่สองตะบนตลิ่งชันอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา

นี่ฮะ ตอนที่พ่อนาค แห่นาคกันมาที่วัดนี่ มารถสปอร์ตเปิดประทุนมาเลยนะครับ

เห็นไหมฮะ ทั้งเพื่อนทั้งชาวบ้านทั้งญาติพี่น้องมากันเยอะแยะไปหมด
พิธีแห่นาคนะครับไปวัดเจริญธรรมนะครับเมื่อเช้าวันนี้ นั่งรถปอร์เช่หรือว่าพอช สีเหลืองคันนี้นะครับ
ป้ายแดงด้วยนะ นะมาพร้อมกับขบวนนางรำเป็นร้อยชีวิตครับ
มีเทพีหาบเงินหาบทองสองคู่ นำขบวนเสลี่ยงพร้อมกับคนแบกอีกสิบคน
งานนี้ชาวบ้านนี่นอกจากมาร่วมบุญกันแล้วเนี่ยนะฮะ มาลุ้นแย่งเหรียญโปรยทานด้วย
ม คืองานบวชไม่ธรรมดาแบบนี้เนี่ยโปรยทานย่อมไม่ธรรมดา ใช่ค่ะ
นี่คุณเดี๋ยวมาสอนจังหวะโปรยทานคนเป็นร้อย โอ้โห
เพราะที่โปรยทานนี่ไม่ใช่เหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญห้าบาทสิบบาท
ทองรูปภัณฑ์นะฮะโอ้โห แหวนทองอีกน้ำหนักนี่
วงนึงนี่ประมาณครึ่งสลึง คุณป้านี่ยิ้มเลย ร้อยกว่าวงอะ ค่ะ
เอามาโปรยทานไม่รวมกับเงินอีกจำนวนนึงนะฮะ
คืองานบวชนี่โอ้โหคึกคักเลยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเข้าพิธีอุปสมบทเรียบร้อยนะครับ
ออกจากโบสถ์มาก็เป็นพระเรียบร้อยนะฮะพระจีจี้ปีโป้นะฮะ
ว่าจารุธรรมโมแปลว่าผู้มีธรรมดุดทองคำ
เมืองต้นก็มีกำหนดจะอุปสมบทเป็นเวลาสิบห้าวัน
เดี๋ยวมีภาพตอนออกจากโบสถ์ไหมที่บวชเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นตอนโปรยทานนี่ฮะ พระ จารุธรรมโมนะ ฮะ ใช่ ค่ะ คุณผู้ชมคะคือทีมข่าวของเราก็เข้าไปดูใน Facebook ของพระจารุธรรมโมหรือก่อนหน้านี้ก็คือจีจี้ปีโป้เนี่ยนะคะ ได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคมอธิบายถึงเครื่องบวชค่ะ ครับ
กรองสอหรือว่าเครื่องประดับที่คอนะคะในชุดนาคเนี่ยนะคะใช้ทองคำแท้บริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง กรัม
ประดับเพชรทั้งหมดเนี่ยนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเม็ดค่ะ เป็นตัวเลขกลมๆไม่เอาเศษนะคะ สามสิบหกกะรัต โอ้โห ครับ
ประดับทัพทิมสยาม หนึ่งพันเก้า เมตร รวมแล้วประมาณ
กรัฐ ประดับมรกฏโคลัมเบีย แปดร้อยแปดสิบสาม เม็ด รวมแล้วโดยประมาณก็คือ ยี่สิบสี่ กรัต
ประดับไพลิน สี่ร้อยหกสิบเก้า เม็ดรวมแล้วโดยประมาณ สิบหก กะรัตนะคะ มีหงทองคำแท้ บนหัวไหล่หนึ่งคู่ ครับ
หงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดวงตาและตรงหน้าอกประดับเพชรแท้ขนาดใหญ่

คาบบัวมหาศรีสัตบงกฎไล่ระดับสามชั้น ตัวของสร้อยนะคะ
ขนาดกว้างใหญ่ดุดดั่งพระอาทิตย์อันนี้ตามที่โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ครับเลยตั้งชื่อว่า กรองคอพระสอปักษาการเวกรัศมีพระอาทิตย์
ทรงกรดนพรัตน์นี่คือชื่อนะคะ ใช่ค่ะ ส่วนด้านหลังสลักชื่อ มีชื่อนะฮะ โอ้โห
อักษรย่อทอทงคอควาย ก็คือชื่อ ธีรชัยคงทองก็คือตัวย่อทอทงคอควาย
ครับ ในเฟซบุ๊คโพสต์เอาไว้ว่าใช้เวลารังสรรค์หนึ่งปีสามเดือนยี่สิบเก้าวัน อืม
รวมมูลค่ากว่าสิบห้าล้านแปดแสนบาทนะคะ ปิดท้ายเครื่องประดับแต่งกาย ครับ
ในการอุปสมบท ถัดมาก็เป็นบ่วงพญานาคา เครื่องที่ บนศีรษะนะคะ
ที่สวมใส่ในงานอุปสมบทนะคะครับปกติแล้วเครื่องหัวที่ใช้สวมใส่ให้กับนาค
ก็มีหลายรูปแบบ แล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาค
ชาวใต้นิยมใส่เป็นสายมงคลหรือว่าด้ายสีขาวที่วนรอบศีรษะ
หลายหลายครั้งสวมใส่ตอนที่ฉลองนาคอะค่ะแต่ว่าในส่วนของจีจี้ปีโป้
เนี่ยนะคะออกแบบเป็นบ่วงพญานาคาครับเป็น
ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทองคำ
ประมาณสามสิบเจ็ดบาทนะคะประดับทับทิมสยามสองเม็ด
เกือบสามกรัฐนะคะสาเหตุที่ออกแบบเป็นบ่วงพญานาคา
ก็ขอให้พระพุทธองค์ว่าผู้ใดจะบวชให้เรียกผู้นั้นว่านาคเลยทำเป็นบ่วงนาคานะคะ
บ่วงพญานาคาราชเป็นเครื่องหัวที่ใช้ประดับสูงสุด
ตอนทำพิธีจะนำสายสินพันที่บ่วงพญานาคาราช
ทำให้เกิดความสอดคล้องกับสายมงคลลักษณะประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าในพุทธกาลเนี่ยพญานาคเนี่ยจะมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า แต่ว่า ค่ะ
ตามหลักของการบวชเนี่ยนาคนี่ก็ถือว่า บวชไม่ได้นะฮะ เป็นเดรัจฉานจะบวชเป็นภิกษุไม่ได้
ก็เลยมีการเนี่ยฮะพูดกันคุยกันแล้วก็ท่านก็พระพุทธองค์ท่านก็ยอม
ก่อนจะบวชใครก่อนจะบวชก็เป็นนาคก่อน

แต่ว่าเขาจัดเต็มเลยนะสำหรับการเป็นนาคของเขาใช่ไหม
สุดท้ายค่ะแหวนค่ะมหาธรรมรงค์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ากราบขอบพระคุณครูช่าง
จากช่างทองหลวงที่สุดของการรังสรรค์ด้วยคุณค่า
ศิลปะไทยอันสวยงามโอลาน
รวมศาสตร์และศิลป์เหนือจินตนาการ
ประดับเพชรนินจินดาและลานตามหาศาล
ทุ่มเทมาเนิ่นนานรุ่งโรศดุดสวรรค์สรรสร้างนิกา

เป็นคำพ้องกันลักษณะแบบนี้ค่ะ

ที่สวมใส่ในวันบวชนาคนะคะ
ก็เป็นความตั้งใจของเขาที่เขาจะจัดงานลักษณะแบบนี้นะฮะ
ส่วนคำถามที่ว่าถูกไม่ถูกเหมาะไม่เหมาะมากไปน้อยไป
หรือควรทำไม่ควรทำเดี๋ยวท่านรอฟัง
เราก็ไปสอบถามจากพระหลายรูปนะฮะ
หลายท่านนะครับที่ให้ข้อมูลให้ความรู้ทางด้านนี้มานะครับ
นอกจากเครื่องแต่งกายแล้วเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ดูตรงนี้หน่อยข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ในงานบวชนะฮะ

นี่ตามที่ จีจี้ปีโป้ซึ่งตอนนี้คือพระจีจี้แล้วล่ะ
พระจีจี้ปีโป้บอกเอาไว้นะฮะก่อนจะบวชเนี่ยตอนที่จัดงานนะครับ
บอกเอาตรงนี้ก่อนเอาตั้งโต๊ะหมู่บูชาในงานเนี่ย

เป็นชุดใหญ่โต๊ะหมู่แบบยี่สิบห้าโต๊ะนะฮะ
ลวดลายดอกพุตตาลงรักปิดทองมีเทียนปิดเงินทองร้อยนะฮะ
ลักษณะแบบนี้นะฮะโต๊ะหมู่นะครับ
มีย่ามนะครับปักดิ้นเงินดิ้นทองนะครับ
แล้วก็ มีปิ่นโตลายเทพนมนะราคาปิ่นโตลายเทพนมเนี่ย หนึ่งแสนบาท นะฮะ
มีตลปัดใบลานปิดทองร้อยนะครับมีบาทพระฉลุลายไทยนะครับ
มีอาศนะสำหรับพระพิสุมีหมอนกราบตัดเย็บจากผ้าทอยกทองนะฮะ
มีสรรพทนระบายรอบด้วยดอกจำปาทำจากทอง สิบแปด เค จำนวน ยี่สิบห้า ช่อ
ที่ตั้งสรรพทนนี่ใช้ไม้แกะเป็นพญานาค แล้วก็มีเทวดาขนาบสององค์นะครับ
นี่คือสิ่งต่างที่เขาเตรียมในงานบวชของเขานะครับ
งานบวชของพระจีจี้ปีโป้เนี่ยจัดอยู่สามวัน
เริ่มตั้งแต่สามพฤศจิกายนเอาวันแรกเลยนี่ครับทุกผู้ชมครับ
วันแรกเลยนะฮะเป็นการจัดงานรื่นเริงก่อน
สำหรับแขกเรือที่มาร่วมงานเป็นการจัดแบบประกวดแต่งผ้าไทยย้อนยุคก่อน
ที่อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลานะฮะ
โหนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเยอะแยะไปหมดนะ
ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังนี่มานี่เอกชัยศรีวิชัยนี่
พี่เอกก็มานะฮะดวงจันทร์สุวรรณีลาล่าลูลูนะ

พี่เอกเอกชัยศรีวิชัยขึ้นเวทีนี่วันแรกสามพฤศจิกายนขอบคุณแขกเรือก่อน
จัดงานก่อนนะ งานเลี้ยงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
วันที่สองสี่พฤศจิกายนนี่เป็นวันปลงผมนาคนะฮะ
แล้วก็ทำขวัญนาค สองพฤศจิกายนนี่ก็ จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กัน
แต่คนก็ถามถึงความเหมาะสมอยู่พอสมควร เกี่ยวกับชุดการแต่งกายต่างพิธีต่างนะครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะอย่าง ต่างที่ให้นาคนั่งปลงผมนี่ปิดทองร้อยนะฮะ
จีจี้ปีโป้บอกว่ามูลค่านี่เจ็ดแสนบาทนะฮะตามที่เขาบอกนะ
ทุกอย่างก็ งดงามนะอลังการไปหมดนะฮะเหลืองอร่ามไปหมดอะ
สมกับเจ้าของร้านทองอะนะ ตอนครอบครัวมาอาบน้ำให้นาคนี่โอ้โห
ก็ยิ่งเป็นภาพที่ทุกคนบอกเห็นแล้วก็แม่เห็นไหม
ข้าวของเครื่องใช้นี่ก็เอาละเขาก็จัดเต็มของเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ส่วนตอนกลางคืนก็เป็นงานเลี้ยงฉลองนาคใหม่นะครับ
ก็จะเป็นงานเลี้ยงที่เขาจัดแบบลักษณะ sit down dinner
เป็นยังไงคุณเขียนมาสอน sit down dinner ก็

ก็คือเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ำแล้วก็ตามชื่อค่ะ
ใครนั่งตรงไหนยังไงก็จะต้องแบบจำกัดพื้นที่สำหรับแขกที่เชิญเท่านั้น
ก็มีความรื่นเริงให้ดูบนเวทีด้วยโนรานี่เห็นไหมนะฮะแขกเรือเป็นร้อยคนนั่งรับประทานอาหารกัน
ชมการแสดงพื้นบ้านจากคณะโนราไข่เลี่ยม ไข่เหลี่ยมนะฮะมีนักร้องจากค่ายอาสยามอีกนะ นี่ฮะ
มากันเยอะแยะฮะ แล้วก็วันนี้ ที่เป็นจัดงานวันที่สาม
เนี่ยนะครับห้าพฤศจิกายนก็ แห่นาคนะครับไปเข้าพิธีอุปสมบท
ที่วัดนะครับวัดเจริญธรรมก็เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระเรียบร้อยแล้ว
นะคะครับเราก็เลยให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราไปที่วัดเลยนะคะ
วัดเจริญธรรมอำเภอบรรดังสตาจังหวัดยะลาค่ะ
คือตั้งใจอยากจะไปพูดคุยกับพระจีจี้ปีโป้นะคะ
แต่ปรากฏว่าก็ท่านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ

ก็ขึ้นไปที่กุฏิก็อย่างที่เห็นจะมีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องเดินตามขึ้นไปด้วยนะคะ
แต่ห้ามไม่ให้ทีมข่าวบันทึกภาพทีมข่าวของเราก็เลยไม่ได้ตามขึ้นไปถ่ายแค่ภาพด้านหลังแบบนี้
แต่ก็ท่านก็อาจจะอยากอยู่ในความสงบแล้วล่ะใช่ไหม
ว่าบวชเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแล้ว
แต่ไม่เป็นไรค่ะทีมข่าวของเราคุยกับพี่ชายค่ะ
นายเวียรพงศ์คงทองอายุสามสิบเอ็ดนะคะบอกว่าตอนนี้งานบวชของน้องชายกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลในทางเสียหายไปแล้ว
ว่างานที่จัดขึ้นมาใช้งบกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทแถมยังจัดงานเวอร์วังอลังการผิดปกติ
ก็เลยอยากจะขอชี้แจงผ่านทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
พี่ชายบอกแบบนี้ค่ะจุดประสงค์จริงที่บวชก็คืออยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่
งานบวชนี้วางแผนเตรียมงานมานานมากแล้วแต่ติดช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดก็เลยเลื่อนงานมาจนเลิกดีในการบวชก็คือเลิกบวชที่ได้บวชล่าสุดนี้
พิธีบรรพชาอุปสมบทสุดอลังการใหญ่โตจริงแล้วเนี่ยนะคะพี่ชายบอกว่าขออนุญาตแล้วด้วยนะคะ
ขออนุญาตจากทางจังหวัดขออนุญาตจากทางสำนักสงฆ์ขออนุญาตผ่านทุกขั้นตอนนะคะ
คือถ้าไม่เหมาะสมทางสำนักงานพระพุทธศาสนาก็คงจะไม่อนุญาตให้จัด
แล้วก็มาเลือกจัดในพื้นที่ที่นี่เพราะเป็นบ้านเกิดอยากให้คนในพื้นที่มีความสุข
อยากจัดงานให้ยิ่งใหญ่เป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด
เมื่อเช้านี้คนแชร์กันเยอะสำหรับภาพงานบวชกรณีนาคนั่งรถหรูใส่คล้ายกับมงกุฎที่ศีรษะ
พี่ชายของพระจีจี้ปีโป้ก็เลยบอกว่าคือทีแรกเนี่ย
จะให้น้องนั่งเสลี่ยงไปถึงวัดด้วยซ้ำแต่มันไกลแบกเสลี่ยงไปไม่ไหว
ก็เลยเปลี่ยนไปนั่งรถหรูซึ่งก็เป็นรถของน้องชายเองนี่แหละ
อ๋อเป็นรถเขาเอง ใช่ค่ะ
ร้อยล้านจริงไหม อืมจริงๆจะเป็นตัวเลขมันก็ไม่ใช่นะครับเอ่อคือจะออกตัวก่อนผมเป็นเจ้าของห้องเสื้อที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ผมก็ชอบความสวยความงามอยู่แล้วและผมก็มีเพื่อนฝูงที่จัด organize เงี้ยทุกคนแล้วพอน้องเราบวชอะแล้วเราก็ไปขอช่วยเขาอะทุกคนพร้อมใจกันมากว่า กูจะทำงานนี้ให้เต็มที่กูชอบกูมีอะไรกูจะเอามาใส่จริงๆไม่จริงเลยถ้าคนรู้จักจริงๆอะเสื้อผ้าเนี่ยของเจ้ามันจะ
อีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบลดลวดลายอะไรเงี้ยแต่ด้วยความปราณีตของช่างของเราเหมือนกันทำให้ลายไทยมันนั้นคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันครับถ้าเหมือนกันมันไม่ทำไม่ได้แน่นอนเลือกที่จะมาจัดในบ้านเกิดจัดให้ที่ที่มันเงียบๆกันดารไม่มีใครรู้จัก ให้คนรู้จักให้คนในหมู่บ้านที่ นั่งซึมเศร้ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้มาคลึกครื้นกันบ้างแล้วชาวบ้านทุกคนก็ดีใจแล้วเข้ามาขอบคุณกันเยอะมากว่าขอบคุณนะที่ทำให้หมู่บ้านเรา

ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสดราม่าขนาดนี้
แล้วก็มีประเด็นที่บอกว่าพระจีจี้ปีโป้เนี่ยค่ะ
มีคดีเกี่ยวกับเรื่องของการขายทองเดี๋ยวเราค่อยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
แต่ประเด็นนี้พี่ชายก็ขอชี้แจงก่อนเลยว่า
ขอยืนยันว่าเรื่องคดีอะจบไปแล้ว จบแล้วนะฮะ
ถ้ามีคดีบวชไม่ได้หรอกยืนยันว่าคดีความจบไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนนะคะ
ครับอ่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
ก็ได้ไปคุยไปถามจากพี่ชายนะครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พระจีจี้ปีโป้ก็ อุปสมบทเรียบร้อยนะครับ

ตามประวัติที่เขาก็พยายามที่จะทำงานต่างให้เหมือนกับพุทธประวัตินะ
นาคเป็นอสุรกายบวชไม่ได้ก็ต้อง ให้คนเนี่ยเรียกขานเป็นนาคก่อน
ก็ทำช่วงเป็นนาคอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็เข้าสู่พิธีบวชเรียบร้อยนะครับ
พี่ชายยืนยันว่าขออนุญาตถูกต้องเรียบร้อย
แต่ความจะเหมาะสมไม่เหมาะสมที่คนมองเนี่ยก็ขอชี้แจงแบบนี้
อย่างที่ท่านได้ฟังที่คุณศักดิ์สิทธิ์ไปคุยด้วยนะครับ
ทีนี้ถ้าย้อนไปเนี่ย พระจีจี้ปีโป้นะครับ
ก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นข่าวดังเนี่ยก็คือตอนที่
เป็นข่าวว่าเจ้าของร้านทองชื่อดังเนี่ยอยู่แถวกรุงเทพเนี่ยฮะ

ก็มีการขายสร้อยทองทางออนไลน์
เคยเปิดประมูลสินค้าออนไลน์เครื่องประดับเพชรพระเครื่องเครื่องสำอางผ่านเฟซบุ๊ก
นะครับขายออนไลน์นะครับ

เคยมีคนบอกว่ามีปัญหาแบบนู้นแบบนี้
จนมีคดีความซึ่งพี่ชายยืนยันว่าตอนนี้จบเรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อยบวชได้เรียบร้อย มือมันเป็น Hermès มันเป็นชิ้นต่อชิ้นนะคะต่อให้มันแล้วไปหย่อนเข้าเครื่องแล้วจะออกมาสวยงามได้ไม่ได้มันพังมันเละค่ะมันต้องใช้ความพิถีพิถันของมือมนุษย์ในการมารังสรรค์ถัก
ชิ้นงานให้กลายเป็นชิ้นงานมีคุณภาพนะคะหนึ่งชิ้นขึ้นมาขายสู่ท้องตลาดต่อไปเรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อืมอันนี้พูดถึงกรรมวิธีก่อนนะคะ
พอรู้กรรมวิธีแล้วว่า เก้าหกห้า เนี่ยผลิตวันหนึ่งเนี่ยได้เป็นร้อยร้อยเส้นพันพันเส้นเลย เพราะว่าใส่ลงไปในเครื่องแป๊บเดียวก็เสร็จ
แต่พอมาเป็นทำมือเนี่ยเส้นหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าขาช่างทำบางที สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน ต่อเส้นนะคะ ต่อชิ้น
จบสรุปมาเป็นค่าแรงของชิ้นนั้นๆ เรียกว่างานทำเครื่องจักรกลกับงานทำด้วยมือมนุษย์นะคะ
แต่สำหรับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมค่ะมันไม่สามารถเข้าเครื่องได้

ทำไปทำมาทำไปทำมา เอ๊ะ ใกล้จะจบตะขอแล้ว

ถูกไหมคะมันเป็นงานทำมือมันเป็น Hermès มันเป็นชิ้นต่อชิ้นนะคะ
ต่อให้มันดูหน้าตาเหมือนเหมือนกันจริงแหละคุณผู้ชมคะแต่การรีดการอะไรเอ่ยมันจะไม่เป๊ะ
ทองเก้าเก้าส่วนใหญ่ถ้าคุณไปซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ในโลกใบนี้เขาจะขายเป็น
กรัมเพราะน้ำหนักมันไม่เสถียรและน้ำหนักมันไม่นิ่ง ไม่สามารถมาบอกเป็นหนึ่งสลึงสองสลึงได้ แต่แค่ประมาณได้
นั่นคือภาพตอนก่อนบวชนะฮะ
ที่เขาเคยอัดคลิปชี้แจงหลังจากที่ขายทองนะทางออนไลน์นะครับ
แล้วมีคนไปบอกว่าเอาทองที่ไม่มีคุณภาพมาหลอกขายอะไรแบบนี้นะฮะ
ไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจนะฮะกองบังคับการปราบปรามการทำความผิด
เกี่ยวการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบกปคบ.
ข้อหานำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ขายสินค้าเกินราคา
มีกลุ่มที่บอกว่าได้ทองไม่ตรงตามที่ซื้อขายอย่างเช่น สั่งซื้อทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าได้มาเป็น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ้างว่าโอนเงินแล้วแต่ไม่ได้ทองนะแล้วก็อ้างว่าสั่งซื้อทองราคาสูงแต่ขายต่อได้ราคาต่ำกว่าปกติ
หากจะขอคืนเงินร้านจะหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือถ้าจะขายสินค้าคืนร้านก็หัก
แล้วก็สามารถเข้าพิธีบวชได้ไม่มีอะไรติดขัดเลย ค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะคำถามที่ว่าแล้วการจัดงานบวชยิ่งใหญ่อลังการอย่างที่ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไป
เป็นสิ่งที่ทำได้หรือไม่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ
ทีมข่าวก็ได้มีการพยายามสอบถามพระหลายรูปนะคะ
แล้วก็ทางพระมหาภัยวันพระนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและสังคม
ท่านก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีการบวชของจีจี้ปีโป้ด้วยนะคะ
ก็ได้มีการโพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจพระมหาไพรวัลย์นะคะ
โพสต์ภาพจีจี้ปีโป้นั่งเสลี่ยงแล้วก็มีข้อความว่า
บ้านเมืองนี้นี่มันอะไรแปลกให้เห็นอยู่เรื่อยเลยนะ
แล้วก็มีอีกโพสต์นะคะเป็นภาพหน้าจีจี้ปีโป้นั่งเสลี่ยง
คราวนี้มีคนหามแล้วก็มีข้อความว่าเจ้านายพระองค์ไหนล่ะเนี่ย
แล้วก็มีการแสดงความเห็นเพิ่มเติมว่าเพลิงพระนาง อืม
ลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้พระมหาภัยวันท่านโพสต์นะ
ใช่ค่ะในโพสต์ค่ะในเพจนะคะแฟนเพจพระมหาภัยวันนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามท่านนะคะพระมหาภัยวันไปที่วัดสร้อยทองเลย
ท่านก็บอกว่าคือการบวชในลักษณะแบบนี้ไม่ได้ผิดนะคะ
ไม่ได้ขัดต่อหลักของพระพุทธศาสนานะคะ
เพราะว่าตั้งแต่อดีตไม่เคยมีใครหรือหน่วยงานไหนออกกฎข้อบังคับ
ว่าการบวชต้องปฏิบัติตัวหรือว่าต้องจัดงานยังไง
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวบุคคลค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลที่ต้องการจะบวช
แล้วจะจัดงานอย่างเรียบง่ายหรือจะจัดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน

ก็เลยอยากจัดงานให้สมฐานะที่จะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครั้งเดียวในชีวิต
แต่การบวชแล้วใช้เงินเยอะแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไร
เพราะบุญกุศลขณะอยู่ในสมณเพศไม่ได้ขึ้นอยู่ที่การจัดงานบวช
หรือเงินบริจาคที่ใช้ในการบวชแต่เป็นการประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมมากกว่า
พูดแบบนี้เพราะว่าหลายคนมีค่านิยมว่ายิ่งทำมากก็คือยิ่งได้บุญมาก
แต่ถ้าหากมองความจริงค่ะทำบุญมากแต่สุดท้ายบวชแค่สามวันเจ็ดวัน
จะเอาบุญที่ไหนมาหนุนนำตัวพระมหาภัยวันท่านบอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่ายังไม่ได้ถือศีลหรือปฏิบัติตัวตามกิจของสงฆ์
ก็ลาศิกขาซะแล้วส่วนเรื่องเครื่องแต่งกายและเครื่องบริขาร
อย่างพวกสไปเสลี่ยงต่างเนี่ยค่ะก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
ใครก็ทำได้แต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของท่านนะ
ท่านบอกเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่านท่านมองว่าไม่เหมาะไม่ควรทำ
เพราะอุปกรณ์บางอย่างที่จีจี้ปีโป้ใช้เป็นของที่คนใหญ่คนโตเขาใช้กัน
สิ่งที่จีจี้ปีโป้ทำส่วนตัวท่านมองว่าไม่ผิดแต่ถ้าจะให้แนะนำ
อยากแนะนำว่าอยากให้ทำในแบบที่พอเหมาะพองามน่าจะพอแล้ว
เพราะจากที่เห็นในภาพจากที่ดูในคลิปดูเหมือนไม่ใช่งานบวช
เป็นเหมือนกับงานโชว์มากกว่า โดยหลักเนี่ยโดยโดยปกติเนี่ยถ้าถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างเราเนี่ย ต่อมาว่ามันต้องมี limit อะไรบางอย่างที่เราที่เราจะจะตระหนักรู้ได้ได้เองโดยโดยโดยความ
มันเป็นเครื่องสำหรับเจ้านายอาตมาเพิ่งเห็นครั้งแรกนี่แหละ
ที่การบวชนาคอลังการขนาดนี้นะแต่เขาก็อ้างว่าไม่รู้ว่าได้ผ้าไตรอะไรมาก็ไม่รู้
เป็นนาคหลวงยังพิธีการเขายังไม่จัดขนาดนี้เลย
บวชในวังเลยด้วยซ้ำนะยังไม่ถึงขนาดนี้
บุญไม่ได้อยู่ตรงที่คุณไปจัดพิธีกรรมหรูหลา

เหมือนบางคนเนี่ยโอ้โหจัดการเลี้ยงเหล้ายาปลาปิ้งกันเนี่ย

แต่ว่าพอเวลาบวชจริงบวชสามวันเจ็ดวันห้าวัน
ยังไม่ได้อะไรเลยบวชสามวันเจ็ดวันห้าวันศึกแล้ว
พระมหาภัยวันท่านบอกต่อนะคะว่าต้องเข้าใจก่อนว่า
แก่นแท้ของการบวชคืออะไรและทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
โดยการบวชโดยแท้จริงนั้นไม่มีอะไรเลย
ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดสบายแค่การปลงผมโกนหนวด
เตรียมตัวทำจิตใจให้สงบพร้อมเข้าอุปสมบท
ก็ถือว่าจบพิธี อยากให้มีการตรวจสอบ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมด้วยค่ะเนื่องจากอุปกรณ์
ผิดต่อหลักด้านจารีประเพณีหรือไปเสียดสีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อันนี้พระมหาภัยวันท่านตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
เพราะก่อนจะบวชพระอุปชาต้องให้คำแนะนำกับผู้ที่จะบวช
ว่าควรทำตัวอย่างไรวางตัวอย่างไร
จัดกิจกรรมก่อนการบวชอย่างไร
ให้อยู่ในหลักคำว่าพอเหมาะพอควร

เงินร้อยล้านหรือกี่ล้านที่หมดไปกับการจัดงานบวช
หากเปลี่ยนเงินในการจัดงานนำไปบริจาค
หรือไปช่วยเหลือคนยากไร้
เผลอจะได้ใจคนและได้บุญได้กุศลมากกว่าหรือเปล่า

งานก็จัดอยู่สามวัน

อย่างที่ทราบนะครับมีคอนส่งคอนเสิร์ตนะครับ
ซึ่งชาวบ้านก็มาดูคอนส่งคอนเสิร์ตมาร่วมงานกันเยอะแยะไปหมด

วันนี้นะครับเราก็เลยได้คุยกับคนที่เขามาจัดงานให้
นายนัทพลบุรณรักษ์และนายกมลภพหมัดหมิมนะครับ
คนนี้นะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยด้วยนะครับ
บอกว่างานนี้เนี่ยมาช่วยด้วยใจจริง
ไม่มีค่าจ้างอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทกับพี่ชายของพระจีจี้
สิ่งของบางชิ้นก็ได้เพื่อนที่ทำงานด้านศิลปะ
ที่เขาศึกษาด้านนี้โดยตรงเนี่ยช่วยทำมาให้
โดยเฉพาะเสลี่ยงที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ บวชพระเนี่ยแล้วตอนที่เป็นนาคเนี่ย
แห่นาคเนี่ยต้องนั่งเสลี่ยงทองแบบนี้เลยเหรอ
มันจะไปเหมือนกับบุคคลสำคัญหรือว่าไม่เหมาะสมอะไรยังไงหรือเปล่า
บอกว่าขอชี้แจงหน่อยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ กำลังของเจ้าภาพ
กำลังของเจ้าภาพจัดงานถ้าเจ้าภาพเขามีทุนเยอะ
เขาจะทำเขาจะสร้างเขาจะนั่งอะไรมันก็คงไม่ผิด
รถแค่นั้นเองเจ้าเจ้าเล็กเจ้านาคเนาะเจ้านาคคือเอ่อมีความที่ความชอบในความศิลปะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าเอ่ออัตลักษณ์ ศาสตร์แขนงต่าง ศาสตร์แขนง ค่ะอยากจะนั่งอะไรก็แล้วแต่ เจ้าภาพเนาะนึกออกมีเงินมากแค่ไหนก็ นั่งได้ ใช่ไหมคะทำเสลี่ยงแต่ละแบบออกมาให้อ่าสมกับ เขาเรียกสมกับฐานะเนาะ
มีเงินเยอะก็ทำได้เยอะแยะวันนี้ก็ไม่ได้นั่ง
เพราะว่าเราที่เราทำขึ้นมาอยากให้เห็นถึงความอนุรักษ์
ไม่ใช่ว่าเกิดข่าวแล้วถึงไม่ได้นั่งนะคะเราไม่ได้แต่นั่งตั้งแต่แรก
ถ้าเราแห่ตั้งแต่แรกนั่งไปล่ะพอได้เบรกค่ะกี่กิโลกว่าจะถึงวัด
มีเพื่อนของพี่ชายของพระจีจี้อีกคนหนึ่งที่เราได้คุยด้วยนะครับ
ชื่อนายสุรเชษสตาปอนะครับมาจากนราธิวาสนะฮะ
เขามาช่วยดูแลเรื่องของดอกไม้กับสถานที่ ค่ะ
นี่เขาบอกว่างานนี้เนี่ยก็จัดเต็มนะฮะ
หากคิดมูลค่าของเรื่องของดอกไม้นะ ก็ราวๆสักสองสามแสนบาทอะนะครับ
ถ้าเรื่องของร้อยล้านมันมันก็คงไม่ใช่อาจจะแบบแต่ประมาณว่าสองแสนหรือเปล่า
ประมาณนั้นเออเด็กเราอะที่เราส่งไปเป็นนางงามไปเป็นอะไรอย่างนี้
ก็ที่เราปั้นมา ก็คือมาใช่ ถ้ามึงไม่มาแสดงว่ามึงเนรคุณนะ
อย่างเงี้ยเออก็ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาไม่มีเรื่องเงิน

ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนพี่ชายเขายืนยันว่าโอ้โหไม่ใช่หรอกร้อยล้านนะ
แต่หลักแสนหลักล้านนี่ก็อาจจะถึง
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามีศิลปินดารานักร้องที่มาอีกในพื้นที่
ในพื้นที่ตำบลของพระจีจี้ปีโป้บอกว่าโอ้ก็มีความสุข
งานสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยศิลปินดารามาร้องเพลงเยอะแยะ
สร้างสีสันให้คนในชุมชนได้มีความสุข
เจ้าภาพเขาก็ดูแลอย่างดีถึงขั้นใช้สุนัขตำรวจเนี่ยมาตรวจความเรียบร้อยในงาน
เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่มาร่วมงาน
เขาก็มาดูแลนะจะได้สบายใจกันตอนที่มาร่วมงาน ค่ะ
มีสุนัขตำรวจมาตรวจสอบความเรียบร้อยต่างด้วยนะครับ
เราก็พยายามจะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของพระจีจี้ปีโป้นะฮะ
แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์ดีกว่า
ตอนนี้พระลูกชายก็บวชเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนท่านเจ้าวาดวัดเจริญธรรมนะครับ
ท่านบอกว่าการบวชของพระจีจี้ปีโป้ก็เป็นไปตามขั้นตอนถูกต้องทุกอย่าง
แม้ว่าพิธีอาจจะดูยิ่งใหญ่อลังการ
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ขัดต่อหลักพระธรรมวินัย
การบวชก็ถือว่าทำถูกต้องตามขั้นตอนก็สามารถบวชได้เรียบร้อย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะผู้มนุยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลานายวิวัฒน์วันกุมภา
บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
เพราะว่าในงานบวชของพระจีจี้ปีโป้เนี่ยค่ะ
ก็มีหลายจุดที่ดูเหมือนกับจะล่อแหลมหมินเหม อ๋อเหรอฮะ

เช่นการใช้สัญลักษณ์ตัวย่อที่อาจจะดูไม่เหมาะสมตามภาพที่ปรากฏในโซเชียลมีเดีย
แห่ขึ้นเสลี่ยงการแต่งกายพิธีกรรมต่างสิ่งต่างเหล่านี้ค่ะ
ทางสำนักพุทธบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบนะคะ
คือจะตรวจสอบแบบละเอียดทั้งหมดเลยแล้วถ้ามีความผิดเนี่ย
จะมีการดำเนินการแน่นอนนะคะ ครับ

แต่ว่าทางพี่ชายของพระจีจี้ปีโป้เขาก็ยืนยันกับเราว่าเขาขออนุญาตหมดแล้วนะครับ
นายอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บอกว่างานบวชของพระจีจี้ปีโป้ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ก็ถือว่าไม่มีอะไรที่ผิดต่อหลักศาสนานะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนบวช
ในช่วงของการจัดงานเลี้ยงฉลอง
แห่นาคอะไรก็ว่ากันไป
ถ้ามองอีกมุมนึงลักษณะก็อาจจะเป็นเหมือนกับ
การทำสารคดีทำละครเรื่องวีดีโอพรีเซนต์อะไรพวกนี้นะ
ส่วนเรื่องความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ย

อันนี้รัฐมนตรีบอกนะฮะที่เราสอบถามมานะครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้พระก็บวชไปแล้วบอกว่าจะบวชสิบห้าวัน
ใช่ค่ะสำนักพุทธก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรด้วยนะคะ ครับ